คุณผู้ชมค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะที่นครสวรรค์
แล้วมันเกิดขึ้นเนี่ยตำรวจไปเจอพระ
ไปเจออยู่ตรงริมถนนเอ๊ะทำไมพระท่านอยู่คนเดียวดึกดึกดื่นแบบนี้

พระท่านบอกแบบนี้ค่ะว่าจะพาลูกศิษย์มาโรงพยาบาล
แต่คนขับรถที่พาท่านมามาทิ้งเอาไว้ตรงนี้
ลองฟังดูค่ะ
ทางจ้ะ กู้ภัยมาส่ง ลูกศิษย์กลับไปก่อน ลูกศิษย์นี่
เรากลับก็ดันกลับไปก่อน อ้าวแล้วทำทำไงครับ จ้ะจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็ต้องมาเฝ้าอีก ตอนนี้ฝาก เอามาทิ้งหลวงพ่อไว้แบบนี้พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม แล้วจะให้หลวงพ่อท่านกลับยังไงอะเออคลิปนี้เนี่ย เลยอะ
ตอนที่ตำรวจสายตรวจสพเก้าเลี้ยวที่นครสวรรค์เนี่ยนะคะ

ทำไมพระท่านยืนอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลเก้าเลี้ยว
ไปสอบถามพระท่านก็เลยรู้ว่าอ๋ออาตมาน่ะพาลูกศิษย์มาส่งที่โรงพยาบาล
แต่คนที่ขับรถพาอาตมามาเนี่ยเขากลับไปแล้ว
อัตมาให้อยู่ตรงนี้นี่แหละทีนี้ก็พยายามจะหาทางกลับวัดค่ะ
ดึกขนาดนี้จะหารถที่ไหนได้ อะคุณ ผู้ชมเออ นั่นสิ
สายตรวจก็เลยบอกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อขึ้นรถผมเดี๋ยวผมจะพาไปส่งที่วัดนะ
ถ้าเกิดว่ารอนานกว่านี้เนี่ยเที่ยงคืนตีหนึ่งแน่นอนค่ะ
มีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงติ๊กต๊อกคนก็มาชมแหละ
ชมใครชมคนที่ทิ้งหลวงพ่อเหรอไม่ใช่
ตำรวจค่ะว่าตำรวจเนี่ยทำงานปฏิบัติหน้าที่ดูแลหลวงพ่อ
แล้วก็มีคนมาชมเนี่ยเป็นแสนแสนวิวเลยนะ อืม
ซึ่งทางด้านรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามที่สภเก้าเลี้ยวร้อยตำรวจเอกมีชัยเนี่ย
ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าพาทีมงานเนี่ยนะ
มาขับรถออกตรวจตาก็ดูสอดส่องความปลอดภัย
แล้วพอสังเกตแบบนี้เลยถามหลวงพ่อ
แล้วก็เลยรู้จากปากหลวงพ่อเนี่ยแหละค่ะ
เจอพระพิสุรูปหนึ่งครับ

ก็ ผมได้เข้าไปสอบถามว่า
ท่านมีกิจธุระอะไรนะครับ
แล้วท่านท่านก็บอกว่ามาส่งคนป่วยครับ
เสร็จแล้วตอนขากลับไม่มีรถกลับครับ
ปรากฏว่าคนที่มาด้วยเขากลับไปหมดแล้ว
ท่านก็บอกว่าอยู่วัดคลองช้างครับเขตตะบนหัวดงครับ

หลวงพ่อท่านก็บอกพี่กัดนะคะว่าอยู่ที่วัดไหน
แล้วตำรวจเนี่ยก็พาไปส่งค่ะซึ่งทางตำรวจเองก็บอกว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ให้กับตำรวจชุดปฏิบัติงานทั้งหมดด้วยนะคะ
พี่คิดยังไง ผมถามหน่อยพี่คิดยังไงอืม
พี่เอาพระมาปล่อยทิ้งเอาไว้ ช่วงรอย ต่อวันเข้าพรรษา ก็นั่นน่ะสิ เออ